ยายวัยเจ็ดสิบหกปีเกือบตายนะคุณนะ

หมารุมกัดแล้วหมาสี่ตัวตัวใหญ่ทั้งนั้น
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
ไอ้หมาสี่ตัวที่ว่ามันคือพิษบูไง

จับได้
จังหวะนี้คุณยายล้มลงไปแล้ว
แล้วคือหมามันก็รุมใหญ่เลยค่ะคุณ
คุณยายเดินมาคนเดียวนะตอนแรกนะฮะ
และคุณยายเดินมาพร้อมกับสิ่งที่ถืออยู่ในมือเนี่ย

คุณผู้ชมฮะคุณยายเดินมาถึงตรงนี้ถูกหมาสี่ตัวรุมขย่ำ
แม้จะมีผู้หญิงคนหนึ่งคอยช่วยแล้วนะ
แต่หมามันขย่ำคุณยายตอนคุณยายล้มลงไปนอนกับพื้น
กล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นนะมีเพื่อนบ้านพยายามเข้าไปช่วย

นี่เอาไม้หน้าสามมาเลยค่ะผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยนะ
แล้วก็เหมือนกับแบบจะฟาดหมาคือพยายามจะแยกให้หมา
มันหยุดนะอย่าเข้ามาขย่ำคุณยายนะ
แล้วก็จะเห็นกล้องอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะคุณนะ
ถ่ายจากบ้านหลังนี้นะครับตอนที่ผู้ชายเนี่ยเหมือนคว้าไม้
แล้วก็วิ่งออกไปออกประตูไปไปช่วยคุณยายนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมันเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนครพนมค่ะ
เป็นซอยอยู่เยื้องกับตลาดคลองถมชุมชนเทศบาลตำบลหนองญาตินะ
ยายที่โดนสี่พิษบูเข้ามารุมเนี่ยคือคุณยายทองภูลศาสนสุพินค่ะ
ยายยูนอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วโอ้ยดูสภาพของคุณยาย
หูขวาของคุณยายเป็นแบบนี้โดนหมามันขย่ำหูขวากับขาดอะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเก้าโมงกว่า
ทีนี้พอเราเห็นภาพแผลของคุณยายแล้วก็หวาดเสียวนะคะ
เราคุยกับผู้ชายเสื้อเหลืองในคลิป
คนที่ถือไม้หน้าสามไปแล้วก็ไปช่วยคุณยาย
ก็คือนายยุธยาเพ็งลุนค่ะ

พี่เขาหยิบไม้หน้าสามมาให้นักข่าวดูเลย
ไม้หน้าสามอยู่ข้างรั้วตรงประตูนี่แหละฮะ

ทำไมเอามาไว้ตรงประตูเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นว่ายายูนเดินกลับจากบ้านญาติ

รู้ไหมบ้านหลังนั้นที่เขาเลี้ยงหมาพิษบู
เจ้าของบ้านเหมือนกับเขาเปิดประตูแง้มไว้ไง
ทีนี้ไอ้พิษบูพิษบูผสมสี่ตัว

แล้วตรงไปขย่ำคุณยายูนเลยค่ะ
สองในสี่ตัวกระโจนใส่แล้วแรงของคุณยาย
คุณยายวัยเจ็ดสิบหกปีไม่ไหวหรอก
พอโดนหมากระโจนใส่เซธลาล้มทั้งยืนเลย
แล้วที่เหลือนะก็มารุมมาตุ้มกัดหน้ากัดขากัดหู
ตัวของคุณยุธยาเนี่ยถือไม้หน้าสามที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ
ไปไล่ไล่หมาไม่ให้หมามันทำร้ายยาย
แล้วเหตุการณ์นี้คุณไม่ใช่ครั้งแรกนะ

พิษบูฝูงนี้มันเคยไล่กัดคนที่เขาปั่นจักรยาน
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านมาแล้ว
แล้วถามว่าไม้หน้าสามพี่พี่ไปหามาจากไหนทำไมเร็วจัง
บอกโอ๊ยน้องก็เพราะว่าพิษบูพวกนี้

พี่ต้องหาไม้หน้าสามเอาไว้หน้าบ้านเลยจะได้หยิบฉวยได้ทัน
ไปกัน มันจะกัดมาอีก
มันมีสองตัวตัวหนึ่งเจ้าของเขาล็อกคอไว้แล้วตัวหนึ่ง

ตรงสะโพกตรงสะโพกแล้ว
ตรงหูไม้นี่ผมจะไว้หน้าบ้านตลอดเลยครับ

ก็ระวังไว้แหละมีอะไรมีคนแก่ก็

อยากให้เจ้าของเขาหาที่ดี

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามันไม่ได้เกิดแค่ครั้งแรกนะคุณนะ

และตรงนี้กลัวว่าอะไรรู้ไหมคุณจะมีรถนักเรียน

เขาก็กลัวเหมือนกันว่าลูกหลานเขาจะโดน
เจ้าพิษบูผสมเนี่ยมันมาขย่ำหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะเห็นสภาพบาดแผลคุณยายใช่ไหม
คุณยายโดนกัดที่หูเย็บไปเป็นสิบสิบเข็มนะครับ
ถามว่าคุณยายเกือบโดนขย่ำหน้าแล้วแต่ที่ไม่โดนเพราะอะไร
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะในช่วงเช้า
หลานของคุณยายยูนก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านั้นหลานสะพ้ายโทรศัพท์มาเรียกให้ยายยูน
ไปกินข้าวเช้าบ้านหลังข้างในแล้วพอ กินเสร็จคุณยายเดินมา ใช่
ถืออะไรมาด้วยคุณ หวดนึ่งข้าวเหนียว ถือหวดค่ะ
นี่ไงที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยจริงคือขวดเก่าของคุณยายเนี่ยมันพัง
ใช่ฮะหลานก็เลยซื้อขวดอันนี้เป็นอันใหม่ให้
หลานสะพ้ายบอกยายยายมากินข้าวเช้าด้วยกันมายายูน
แล้วเดี๋ยวเอาหวดใหม่ไปและยายก็เดินถือหวดใหม่จะกลับบ้าน
คุณผู้ชมฮะยายยังเดินถือแกว่งไปแกว่งมา
แล้วเชื่อไหมฮะหวดช่วยชีวิตคุณยายไว้ได้
ไม่ให้หมาขย่ำหน้าจนหน้าเละ
อันนี้สภาพภาพของหวดนึ่งข้าวเหนียวเผื่อใครแบบนึกไม่ออกเอาให้ดูนะ
แต่เอาจริงคุณผู้ชมหวดมันก็ไม่ได้หนาอะไรมาก
พอเวลาคุมมันก็ช่วยได้เปราะหนึ่ง
แต่ว่าคมเขี้ยวของไอ้พิษบูน่ะมันมากกว่าขนาดหูยายจะฉีกไง
แต่มันก็ทำให้พิษบูมันหันไปกัดตรงอื่นไงคุณ
ยายเนี่ยสัญชาติยานคนจะเอาชีวิตรอดฮะเอาหวดคลุมศีรษะ
เพราะว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญไม่งั้นถูกกัดหน้ากัดตาตาบอด

ยายก็เลยโดนกัดแค่ที่หูและโชคดีที่มีชาวบ้านไปช่วย
ใช่แล้วถามว่าตอนนี้หลังจากนี้จะเอายังไงต่อ
คือลูกชายของยายูนก็เอาพวกหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมุมต่างเนี่ยนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครพนมค่ะ
ฝั่งเจ้าของพิษบูเขาว่ายังไง
คุณคุณเลี้ยงหมาแล้วหมาคุณเป็นพันธุอะ
พอคุณแง้มประตูเอาไว้แล้วหมามากัดคนอื่นแบบนี้
ฝั่งเจ้าของหมาเนี่ยยินยอมที่จะดูแลรับผิดชอบเยียวยาให้กับคุณยายนะคะ
แล้วเห็นว่านี่ค่ะไปหาคุณยายที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมอาการของคุณยายด้วย
คุณผู้ชมคะทางกำนันตำบลหนองญาติเนี่ยเตรียมแล้ว

นี่คุณมาไว้ในที่ชุมชนแล้วเป็นหมาดุ
มันเป็นไปได้ไหมคุณย้ายไปเลี้ยงที่อื่นได้หรือเปล่า
เพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกค่ะมันอยู่ใกล้กับตลาดคลองถม
คนก็ไปมาเยอะแล้วถ้าเกิดว่าคุณลืมแม้แต่นิดเดียวเนี่ย
เผลอแบบแง้มประตูไว้แล้วมันออกมามาทำร้ายคนอื่นเนี่ย
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่เพราะรอบนี้ก็รอบที่สี่แล้วอะค่ะ
แต่จริงบ้านของพี่คนที่ไปช่วยเหลือคุณยายเขามีหมานะ
แต่เป็นหมาพันธุ์ใจดีนะฮะมันก็คอยเห่าอยู่ในบ้านแบบนี้
แต่บ้านนู้นโอ้โหประตูมันเปิดอ้าไว้แบบนั้นเลย